วันนี้ความอาถรรพ์ในพื้นที่ที่คนขุดเขาเล่าให้ฟังเนี่ยยังมีอยู่
สภาพพื้นที่แบบนี้ดินแบบนี้หินแบบนี้

แล้วเดี๋ยวรอตรวจสอบเรื่องของที่ดิน

คุณไปขุดแบบนี้ได้หรือไม่
เพราะว่าคุณลุง เชิดพงศ์ก็อ้างว่าเป็นเจ้าของ ไม่ผิดยังไง
ซื้อที่มาตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีก่อน

ใช่แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตรงนี้เป็นที่ราชพัสดุ
มีผู้นำชาวบ้านในพื้นที่
ผู้ใหญ่บ้านในชุมชนในพื้นที่เนี่ยบอกว่า

ซื้อมาโอ้โห ผมซื้อมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว ใช่
หมื่นกว่าบาท แถวกาญจนบุรีนะฮะ
ใกล้แถวริมแม่น้ำแควร์นะครับ
แล้วก็มีคนที่เขามาร่วมกันขุดเพื่อหาสมบัติ
คาดว่าจะมีทหารญี่ปุ่นมาฝังเอาไว้ตั้งแต่

ตอนมาใช้เส้นทางแถวนี้สร้างทางรถไฟ

โอ้โหยังเล่าเรื่องจับงูนี่คนนี้นาย

ผมเนี่ยผมใช้มือเปล่าแล้วก็จับแฉลงจับเสียมจับจอบแบบเนี้ย

ได้ยินข่าวเห็นข่าวเขาก็เลยมาเลยฮะ

เนี่ยฮะอันนี้หลุมที่สามหลุมล่าสุดเนี่ย
ก็มาสั่งให้หยุดแล้วก็ยึดของยึดของไปหมด

ว่ามาขุดเองมากันสามคนทำกันเองแบบนี้ก็กลัวจะอันตราย
ปีได้คุณ ใช่ยี่สิบปีตามที่คุณลุงบอกเนี่ยนะ

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะว่าโอ้โหยอมใจความมุ่งมั่นของทั้งสามลุงอะ
ที่แบบ ยี่สิบ ปีคุณภาคภูมิ
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงถ้าขุดกันแค่นี้จริงสามคนแบบนี้จริงนะ

บอกว่าวันละหกชั่วโมงแล้วก็โอ้โหข้าวปลาไม่กินกินกันหน้าหลุมที่ขุดอะ
ก็คือขุดกันตลอดอะ เออ ใช่
เราก็ติดตามมาทุกวันนะฮะคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็ยังอยู่ในพื้นที่

ลุงสองคนนี้ก็สลับกันเล่าเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์
ก็คุณลุงเขาบอกแล้วว่าใครไม่เชื่อมานอนบ้านลุง
ลุงเปิดบ้านให้นอนลุงไม่ได้เพี้ยนลุงไม่ได้บ้า
ลุงยืนยันว่ามีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นจริง
ครับนี่เมื่อวานก็เล่าเรื่องจัดการงูจงอางใช่ไหม ใช่

เชิดพงศ์เจ้าของที่บอกเลี้ยงงูเห่าไว้ห้าตัว

เรื่องของหลักเชิงของวิชาการเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ

วันนี้ลุงบุญส่งนะนายบุญส่งมะนาวทอง
หนึ่งในผู้ที่ขุดหาสมบัติขุมทองโกโบริ

บอกกับคุณนฤทธบุญนิ่มบอกว่า
โอ้โหยี่สิบปีที่ขุดมาเนี่ย
เรื่องเล่ามันมากมายสิ่งที่เจอมันเยอะแยะไปหมด

เขาต้องเจอต้องผ่านบททดสอบเยอะแยะไปหมด
เพราะปู่โสมเฝ้าทรัพย์บอกว่า
แม้จะเจอสมบัติเขาบอกเขาเคยเห็นนะเคยเจอ

เพราะปู่โสมเฝ้าทรัพย์บอกว่า
ต้องแสดงความพยายามให้เห็นมากกว่านี้อีก

แต่ว่านาริสบอกว่าโอ้โหเป็นเดือนไม่ไหวลุง
เอาสักแค่วันนี้พรุ่งนี้ก็พอ

จากงูจงอางที่ลงไปแบบจัดการแล้วเนี่ย

ลุงบุญส่งบอกว่ามันมีครั้งหนึ่ง
ได้ขุดหาสมบัติ
แล้วก็ได้กลับขึ้นมานอนพักที่บ้านพัก
ตอนที่กำลังนอนหลับอยู่ได้ฝันว่าตัวเองเนี่ย
กำลังขุดหลุมหาสมบัติอยู่ภายในหลุมลึก
ระหว่างขุดรู้สึกหิวแล้วก็อดหยากมาก
ตอนนั้นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ได้ปรากฏกายขึ้นมา
พอหันไปมองปู่โสมก็เห็นตัวเองในสภาพเหนื่อยล้ามาก
ก็เลยเสกเลือดมาหนึ่งขัน นี่เพื่อเอามาให้ลุงบุญส่ง
แล้วก็ชี้หน้าแล้วก็พูดขึ้นว่าให้กินเลือด ให้ดูหน่อย
ถ้าอยากได้สมบัติเนี่ยใครอยากได้สมบัติต้องกินเลือดให้ได้
เลือดที่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์เสกขึ้นมา
หลังจากนั้นลุงบุญส่งบอกว่าตัดสินใจดื่มเลือดในขัน
ตอนนั้นมีชาวบ้านด้วยนะกำลังยืนมองดูอยู่บนปากหลุม
ก็ดื่มเลือดในขันให้กับชาวบ้านเห็นด้วย
ชาวบ้านพอเห็นดื่มเลือดสดในขันแบบนั้น
ทุกคนก็ตกใจแล้วก็วิ่งหนีไป
แล้วไม่มีใครกล้ามาหาสมบัติอีกเลย
นอกจากตัวลุงบุญส่งคนเดียว
นี่ลุงดื่มเอื้อกเข้าไปแล้วก็ลูบปากอย่างนี้ฟื๊ด
คุณลุงบอกเลยว่าถ้าลุงเล่าเรื่องอะไรนะลุงมีท่าประกอบ

ลุงไม่ได้มาแบบเล่าไปเรื่อยเปื่อย
นี่ลุงดื่มเลือดของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่เสกมาให้ฟื้น
นาริสเอ้ย
นี่ดื่มเข้าไปเห็นไหม
เลือดนี่มันไหลจากคอลงท้องฟื๊ดเข้าไป
ชาวบ้านที่อยู่ปากหลุมเห็นแบบตกใจ
ว่าลุงเนี่ยดื่มเลือดที่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์เสก

แต่อันนี้เป็นสิ่งที่ลุงบุญส่งเขาบอกว่าคืนนึงเขาฝันนะ
เขาขุดแล้วเขาก็เหนื่อยขึ้นมานอนพักที่บ้าน

แต่แม้จะฝันแต่ลุงบุญส่งบอกว่า
นี่คือสิ่งที่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์มาสื่อสารให้เขารู้ว่า
ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนในการขุดหาสมบัติที่นี่เนี่ย

ต่อให้เหนื่อยไม่มีอะไรกิน
ก็ต้องดื่มเลือดของตัวเองก็ต้องทำ
หากต้องการได้สมบัติต้องทำให้ได้
นี่จึงเป็นภารกิจอันใหญ่หลวงของเขา ท่านก็บอกมึงกินเลือดให้มันดูสิ เลือดในถ้วยที่ท่านเอามาจากไหนยื่นให้ผมอะ ผมก็บอก ได้ครับ
ครับ ทุกคนดูเรานะ ใครอยากได้ทรัพย์สมบัติตรงนี้ต้องกินเลือดให้ได้เหมือนเรา
คนก็ตกใจอะโอ้โหกินเลือดเลือดมันก็ไหลตามปากอะก็เป็นสิ่งที่มันอัศจรรย์น่ากลัว นี่ นะฮะ ลุงบุญส่งก็ถามนฤทธิ์ว่านาริศเคยกินเลือดไหม ค่ะ

กินเลือดไก่ในแกงเขียวหวาน

ลุงบอกห่างไกลจากลุงเยอะนาริสเอ้ย
นี่ ลุงบุญส่งยังเล่าถึงเรื่องการขุดหาสมบัติขุมทองโกโบริในผืนที่ดินแห่งนี้นะครับ
บอกว่าการขุดดินหาสมบัติของลุงบุญส่งกับเพื่อนเนี่ย
แล้วลุงบุญส่งก็พาทีมข่าวของเราไปดูหินก้อนหนึ่งนะฮะ
หินก้อนนี้อยู่ที่บริเวณหลุมขุด
แล้วก็ชี้บอกว่านี่คือหินรูปหน้าฝรั่ง
ซึ่งฝรั่งคนนี้ เขาเป็นคนแนะให้ขุดตรงนั้นตรงนี้

โดยลุงบุญส่งอธิบายว่าหินฝรั่งที่ว่านี้ ต้องสังเกตหน่อย

เนื่องจากก่อนหน้านี้ตอนที่กำลังขุดกันอยู่พอมองไปเห็นหินก้อนนี้นะ
จะพบกับใบหน้าของฝรั่งคนหนึ่งที่ทำการยักษ์คิ้วหลิวตา

บนหินหินเนี่ยจะมองออกมาเป็นหน้าฝรั่งเลย
แล้วฝรั่งคนนี้จะยักษ์คิ้วหลิวตาให้กับลุงบุญส่ง
ในการที่จะชี้ว่าให้ขุดตรงนั้นตรงนี้เหมือนกับส่งสัญญาณให้ขุดตามที่บอก
เขาไม่ได้ขุดกันแบบสเปะสปะไร้ทิศทาง
จะมีหินเนี่ยที่เป็นฝรั่งเนี่ยนะ
ยักษ์คิ้วนี้ก็ขุดไปทางนี้
แล้วพอขุดไปขุดไปพอกลับมามองที่หินฝรั่งก้อนนี้ที่เป็นฝรั่งนะฮะ
ชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะคอยยักษ์คิ้วหลิวตาว่าให้ไปทางซ้ายทางขวาอะไรก็ว่ากันไป
ซึ่งลุงบุญส่งบอกว่าน่าจะเป็นวิญญาณของเฉลยฝรั่งที่เคยมาสร้างทางรถไฟที่นี่
แล้วก็เสียชีวิตอยู่แถวนี้ที่มาคอยบอกทางในการขุดสมบัติให้กับเขา
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนเจ้าของที่ดินนะครับวันนี้ลุงเชิดพงพรมดีนะครับ
ที่บอกว่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องงูเห่าที่เลี้ยงไว้ห้าตัวให้กับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราฟัง
วันนี้คุณนฤทธิ์ก็ไปหาลุงเชิดพงศ์ตามสัญญาที่ให้กันไว้นะครับ
เชิดพงศ์ก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าได้เลี้ยงงูเห่าผสมกับงูจงอางเอาไว้ห้าตัว
มีทั้งงูเห่าทั้งงูจงอางนะ ไปเก็บมาได้จากคนปลูกข้าวโพด
ตอนนั้นเขากำลังถางย่าในไร่ข้าวโพดอยู่แล้วก็ไปเห็นว่าคนที่กำลังถางย่าที่ไร่ข้าวโพดเนี่ย
กำลังใช้จอบสับลูกงูตอนนั้นน่ะมีลูกงูอยู่ยี่สิบกว่าตัว ลุงเชิดพงศ์ก็รีบวิ่งเข้าไปห้าม เพราะว่าสงสารลูกงูนะฮะ
แต่ไม่ทันฮะตายเกือบหมด เหลืออยู่ห้าตัว ก็เลยขอชาวบ้านเขาไว้ บอกว่าอย่าไปฆ่ามันเลย แล้วก็เอามาเลี้ยงเอง
ก็เลยใช้จอบอะโกยลูกงูนะแล้วก็เอาใส่กระป๋องแล้วเอามาเลี้ยงที่บ้าน ได้มาห้าตัวนะครับ
เชิดพงศ์บอกว่างูเห่าห้าตัวนี้นะ รักเหมือนลูกในไส้ เลี้ยงเอาไว้ในปี๊บ แล้วจะคอยป้อนอาหารให้นะ เอาไข่ต้มอะป้อนให้ทุกตัวนะ
ลูกงูมันก็กินไข่ต้มนะ ลุงเชิดพงศ์บอกมันก็กินไข่ต้มของมันอย่างเงี้ยเวลาป้อนให้ นะฮะ แล้วก็ไม่ทำร้ายด้วยไม่ทำร้ายลุงด้วยเห็นไหมฮะเพราะมันรู้ว่าลุงอะเป็นผู้มีพระคุณของมัน
คุณนฤทธิก็เลยเอาลุงให้แล้วมันอยู่ไหนแล้วล่ะ มันอยู่แถวไหนเห็นลุงบอกอยู่แถวนี้ลุงบอกว่า ตอนนี้มันเข้าป่าไปหมดแล้ว อืมยังอยู่ไหม
เพราะว่าพอปล่อยมันออกมาแล้วมันก็เข้าป่าไปหมดแล้วนะแต่ก็เคยมีคนรู้ข่าวก็มาถามเหมือนนาริสนี่แหละ ว่าลุงเลี้ยงงูเห่าจริงอยู่ไหนอะ
มาลองดีมาลอง

คุณนฤทธิก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเขา พอเขาถามแล้วเป็นยังไงบ้างอะ ลุงเชิดพงศ์บอกว่า ก็โดนงูฉกเข้าไป
อ้าว นาริสเลยหยุดถาม

กองไว้ข้างหน้าเขาก็เข้ามากินเชื่อง

จำกลิ่นเขาจำกลิ่น

เอาเป็นว่าเรื่องราวต่างเนี่ย
ที่เจ้าของที่กับคนขุดตรงนี้
เขาบอกว่าเล่าเป็นเดือนก็ไม่หมดเนี่ย

มีความคืบหน้าทางด้านขดงคดีอะไรยังไง
ขุดไม่ขุดอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที

ไปคุยกับนักวิชาการถึงความเป็นไปได้

นี่คือดรปริญญาพุทธาพิบาลนะครับ
ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาธรณีศาสตร์
มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี

อาจารย์ปริญญาวิเคราะห์จากแผนที่ทางธรณีวิทยานะครับ
ในจุดที่ลุงเชิดพงศ์บอกว่าเป็นที่ดินของลุงเชิดพงศ์
แล้วเพื่อนมาช่วยกันขุดหาสมบัติเป็นยี่สิบปีเนี่ย
อาจารย์ปริญญาบอกว่า พื้นที่ตรงที่เขาขุดหาสมบัติกันเนี่ย
เลื่อนแผ่นดินไหวตรงนี้ฮะเป็นบริเวณที่มีหินจากภูเขาถล่มลงมาจำนวนมากด้วย
แล้วเนื่องจากตรงนี้มันเป็นดินตะกอนแล้วก็เป็นหินปูน
โดยเฉพาะช่วงฝนตกเนี่ยจะมีอันตรายมาก
หากตรงจุดนั้นขุดเป็นโพรงเอาไว้มันจะเป็นอันตราย
ที่สำคัญบริเวณแถวนี้ดูแล้วยังไงก็ไม่เหมาะที่จะเป็นที่เก็บคลังสมบัติ
เพราะมันเป็นดินอ่อนนะถึงจะมีถ้ำอยู่บ้างเป็นโพรงขนาดเล็กอยู่บ้างแต่มันก็เล็กมาก
หากในสมัยนั้นทหารญี่ปุ่นเขาคิดจะเอาสมบัติมาเก็บไว้จริงนะ โอ้โหถือว่าเสี่ยง
เสี่ยงอันตรายมากเพราะว่ามันเป็นดินตะกอนแล้วมันเสี่ยงจะถล่มลงมาได้ตลอดเวลา
ทีมวิศวกรทหารญี่ปุ่นในสมัยนั้นเนี่ย ดรปริญญาบอกว่าถ้าเขาดูจากดินจากหินแถวนี้แล้วนะคุณเขียนมาสอน
เขาไม่เอาสมบัติไม่เอาทองมาเก็บหรอก เพราะมันเสี่ยงเป็นพื้นที่อันตราย

อันตรายเหมือนกันนะคะ ใช่ หยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนนะครับ ค่ะ